ในช่วงสิ้นปีแล้วมาจนถึงต้นปีแบบนี้หลายบริษัทครับก็จัดงานเลี้ยงกันคุณผู้ชมฮะ ได้เคยแต่งชุดประจำชาติเป็นชาติไหนแล้วบ้างค่ะ
มาดูบริษัทนี้อยากเห็นไหมคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมว่าคนชนะเขาแต่งเป็นอะไรไปดูกันฮะ ค่ะ

มาหลากหลายประเภทเลยคุณผู้ชมมาหลากหลายชาติเลย ชอบอะชอบทุกชุดเลยอะ
เออ แต่ที่บอกว่าคนชนะเนี่ยไม่ใช่ชนะการประกวดของบริษัทนี้นะ เออ ค่ะ
ชนะใจชาวเน็ต คุณน้ำแข็งคุณผู้ชม ฮะอ่านี่ พระพระ สงฆ์ เ ออ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็อันนั้นคือคือคือแต่งตัวเป็นธีมใช่ไหม
ไม่ใช่พระที่จะมาร่วมงานอ๋อ เป็นธีมเป็นธีม แต่งกายคล้ายพระเป็นอย่างนั้นนั่นเองฮะ
โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย เสาไฟ ออกสลากเมื่อกี้อันนี้เป็นเสาไฟใช่ไหม
อุ้ย เออ มีเป็นเสาไฟฟ้าคุณผู้ชมฮะ แล้วก็ห้อยระยงระยางไปด้วยสายไฟหลายประเภทเลย
มีป้ายฝากขายบ้านด้วยนะที่เรามักจะเห็นกันติดตามเสาไฟบนท้องถนนนี่แหละค่ะ
นี่เป็นงานเลี้ยงของบริษัทแห่งหนึ่งครับพนักงานก็แต่งตัวมาในธีมชุดประจำชาติอย่างที่เห็นครับ
โอ้โหชุดพระภูมิเจ้าที่ก็มีนะนางกวักก็มีประกัดก็มี
บางคนก็บอกสุดทุกชุดแต่เสาไฟต้องได้เออหลายคนก็เชียร์ชุดเสาไฟกันนะฮะ
เออคือก็เป็นหยิกแก้มหยอกแหละ
ว่ามาในบ้านเรามาในประเทศไทยจะเจออะไรบ้าง